มีอุทาหรณ์ที่เกิดขึ้นกับนักกีฬาพุ่งแหลนทีมชาติไทยนะครับ
เอพิรเชษจันทราที่เคยสร้างชื่อเสียงคว้าเหรียญทองซีเกมได้ถึงสามสมัย
เขาประสบอุบัติเหตุขี่รถจักรยานยนต์ไปชนท้ายรถกระบะนะครับ
บาดเจ็บสาหัสถึงขั้นต้องผ่าตัด
ตอนนี้ต้องลุ้นนะครับว่าจะสามารถหายดีกลับมารับใช้ชาติได้อีกหรือไม่

ในวงการกีฬากรีธาคงไม่มีใครไม่รู้จัก
เอ พีรเชษจันทรา นักกีฬาพุ่งแหลนทีมชาติไทยวัย ยี่สิบแปด ปี
เจ้าของเหรียญทองซีเกมสามสมัยซ้อน
ที่ล่าสุดประสบอุบัติเหตุขับรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถพลิกอัพ

ขณะกลับจากงานเลี้ยงฉลองเหรียญทองในกีฬามหาวิทยาลัย
ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา

ทางแพทย์ได้ทำการผ่าตัดรักษากระดูกต้นขาของพีรเชษที่หัก

จนทางภรรยาต้องออกมาขอบริจาคเลือดกรุ๊ปบี

ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเพียงระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมง
มีผู้คนในวงการกรีธาจำนวนมาก
รวมถึงแฟนกีฬาได้พร้อมใจร่วมบริจาคเลือด
เพื่อยื้อชีวิตนักพุ่งแหลนทีมชาติรายนี้อย่างล้นหลาม

อดีตนักกีฬาพุ่งแหลนทีมชาติไทย
เล่นเอาเจ้าตัวถึงกับน้ำตาซึมหลังจากทราบข่าว
พร้อมออกมาขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง
ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาบริจาคเลือดให้ผม
แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาเยี่ยมแล้วก็ที่โทรมาเยี่ยมนะครับ
ก็ ขอบคุณทุกๆหน่วยงานนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ที่เข้ามาคอยดูแลผมแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ใหญ่
ใจดีทุกท่านนะครับ ที่ให้ความช่วยเหลือ

ก็ถ้าหายดีแล้วสัญญาว่าจะกลับมารับใช้ชาติเหมือนเดิมครับ
สู้ครับ

โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิศนุโลก
โดยมีทีมแพทย์และภรรยาดูแลอย่างใกล้ชิด
ภายใต้ความหวังในการกลับมารับใช้ชาติ
ในกีฬาพุ่งแหลนที่ตัวเองรักอีกครั้ง

ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าตัวฟื้นตัวอย่างเร็วไว

ในการดำเนินชีวิตของนักกีฬาไทย
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน